สำนักงานคณะกรรมการกิจการกระจายเสียงกิจการโทรทัศน์และกิจการโทรคมนาคมแห่งชาติหรือกสทช.ก็ต่อเมื่อมีคำสั่งศาลปกครองเท่านั้น
ซึ่งขณะนี้จะยังไม่เรียงช่องและพร้อมจ่ายค่าปรับตามประกาศของกสทช.
พร้อมกับเพิ่มโทษโฆษณาเกิน มีโทษปรับ หนึ่ง ล้านบาท และปรับรายวันอีกวันละ ห้าหมื่น บาท
และจะพิจารณาพักใช้ใบอนุญาตหากไม่แก้ไขภายใน เก้าสิบ วันครับ